คุณผู้ชมค่ะปกติเนี่ยเวลาเราเห็นแฟนคลับกรี๊ดดาราถือว่าเป็นเรื่องปกติ
แต่คุณผู้ชมเคยเห็นไหมซุปตากรี๊ดดาราด้วยกันเอง
เธอกรี๊ดใครรู้ป่ะ กรี๊ดยาย่า ใครอะ ชอบยาย่าเหรอ เราก็ชอบยาย่าเหมือนกัน หลายๆคนก็ชอบนะ
เห็นสีหน้าตอนแชร์ภาพคู่ในวันรอบสื่อหนัง
บอกเลยว่าโอ้โหปลื้มปริ่มสุดนะจ๊ะ

อาการของน้องใบเฟิร์นจะเป็นยังไงไปดูค่ะ

รักทั้งคู่นะใบเฟิร์นก็น่ารักมากยาย่าก็น่ารักมากเหมือนกัน ค่ะ ค่ะ เออก็ถือว่าเป็นความชื่น ชอบที่มีต่อตัวน้องยาย่านะคะ ต้องบอกว่าชีวิต complete จริงๆจ้ะใบเฟิร์นจ๋ารักแค่ไหนฟังจากเสียง
กรี๊ดดูก็น่าจะรู้นะคะซึ่งบันเทิงไทยรัฐเองก็ถาม
อ่าอ่าพอดูมีความสุขแต่พอดูมีความสุขด้วย
ก็จริงแต่ถามถึงยายารักแค่ไหน
ไปฟังจ้า กรี๊ดดีใจ สานฝันน่ะ เออเออเขาดูมีความสุขแต่ว่าเราเขาดูไม่มีความสุขเลย ชอบสารภาพ

เคยเจอกันตามอีเวนต์ค่ะหนูก็ไปขอถ่ายรูปเขาอยู่นั่นแหละค่ะหลายทีมากเกรงใจค่ะ
แล้วเป็น เอฟ ซี แกไปไม่เหลือเลยค่ะสุดสุด
เออเวลาตอบคำถามก็น่ารักคือน่ารักกันทั้งคู่นั่นแหละนะ
กรี๊ดสติหลุดเรามาดูลักษณะอาการเขินตัวม้วนกันหน่อย
แมทพิรณีใครจะไปคิดว่าเธอคนนี้จะมีอาการเขินกับเขาด้วยเหมือนกันนะ
ห้าวแมนรู้ไหมว่าเขาเขินใคร

ซันนี่สุวรรณเมธานนท์จ้าเอาเขินแค่ไหนไปดูกันค่ะ
จริงนะคนเรามันจะมีคนในใจที่จะทำให้เราสั่นไหวได้ตลอดเวลา
เขาเรียกว่าเสียการทรงตัวแต่คุณเนี่ยเป็นบ่อยดิฉันเคยเห็น
จากที่เคยบอกว่าตัวเองเป็นผู้หญิงห้าวนะแต่พอเจอซันนี่นี่กลายเป็นสาวหวานกันเลยนะ
อีกคนนึงค่ะที่เป็นแฟนคลับซันนี่ก็คือคนนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เจ้าหญิงของวงการพี่แอนทองประสมรักมากปลื้มมาก
พยายามชวนมาเป็นพระเอกในละครแต่ซันนี่ก็ยังไม่ยอมใจอ่อนสักทีนะคะ
พี่แอนเลิฟแค่ไหนเราประมวลภาพมาให้คุณผู้ชมได้ดูกันด้วยจ้า
รักแค่ไหนดูเอาเอง ต้องการแค่คนเดียวเท่านั้นนะ
โมเมนต์ซุปตาเขาเป็นติ่งคนในวงการเดียวกันก็น่ารักไปอีกแบบนะคะคุณผู้ชมค่ะ
เนี่ยเผลอเสียอาการกว่าแฟนคลับทั่วไปอีกนะ
คือคนเราเนี่ยนะไม่ว่าจะเป็นดาราหรือไม่เป็นดารามันก็จะมีคนที่เราปลื้มปริ่ม
ที่เราชื่นชอบหรือว่าเป็นไอดอลของเราอยู่ในดวงใจอยู่แล้ว
ถ้าจะเสียอาการนิดหน่อยไม่เป็นไร
ใช่ค่ะเอาจริงดารงดาราเขาก็ไม่ได้เจอกันบ่อยนะ
เวลาถ่ายละครทีนึงก็แยกกันไปถ่ายเจ็ดแปดเดือนนะคุณผู้ชม

เวลาเขาเจอกันแบบนี้ก็เป็นปกตินะคะ